คุณผู้ชมคะผัวเมียน่ะเวลาทะเลาะกันอย่าเอาลูกเป็นตัวประกัน
อย่าประชดกันและกันแล้วไปลงที่ลูก
ดูด้านหลังสิลูกสาวหกขวบแล้วนะไม่ให้ไปเรียนเกือบเดือนแล้วอะ
เอาลูกขังไว้แบบนี้แล้วนี่คือสิ่งที่ผัวไลฟ์ค่ะ ครับ หาพ่อวะ ตายกับพ่อวะ ก็สิไปนำกัน
ยังบ่มาหายหลายยังยังยังใจดำเท่านั้นพ่อบ่ได้ยังเงี้ยวเลยเห็นบ่เขาบอกยังบ่หักเจ้าของอยู่หักยังเขาคิดได้ไหมตัดใจเลยเดี๋ยวพ่อยิงมาไล่ตัวเลย โอ้โห นี่คือข่าวที่เราคุยกันตอนเปิดรายการ ตอน แรกเลยอะคุณผู้ชม โอ้ ครับครับ
แล้วพอมาได้ดูคลิปเต็มแบบนี้มันหดหู่เนอะ เห็นแบบ ใช่
ประโยคที่ถามลูกว่าไปกับพ่อบอกไปนี่หมายถึงอะไร

ตายตกไปตามกันเลยได้ไหมแล้วลูกก็สายหัวเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
คนที่ไลฟ์เนี่ยคือพ่อนะพ่อนายปรีชาอายุสี่สิบห้าปี
แล้วลูกสาวที่นั่งอยู่ตรงนั้นหกขวบเองค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมฟังแล้วเข้าใจใช่ไหมคะ
เพราะ ว่าแม่ เด็กหนีไปไม่ยอมกลับบ้านแล้ว เหมือนกับพ่อ จะประชดอะใจ ดำเท่านั้น เพราะว่าเฮ็ดหยังเงี้ยวเลย
ในคลิปบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าเมียไม่กลับมาเดี๋ยวจะทำร้ายลูกสาว
จะยิง ครอบครัวแล้วก็ญาติฝั่งเมียทั้งหมดคือจะยิง เรียงตัวน่ะ เขาว่ายังมาหักเจ้าของอยู่ ให้ หยังเขา
แม่ของ เด็กหกขวบคนนี้เห็นไลฟ์ไม่กล้าไป ช่วย ลูกสาวหรอกค่ะใช่ไหม เข้าใจไหม
ก็ขอความช่วยเหลือไปยังชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองที่มหาสารคาม
โดยตัวพ่อเนี่ยนะพ่ออยู่ที่บ้านในอำเภอกุฎรังที่มหาสารคาม
จนเมื่อวานนี้คุณผู้ชมชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
บุกไปที่บ้านหลังนี้อันนี้คือกล้องที่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขากำลังขับรถเข้าไปนะคะ
ตอนไปถึงผู้เป็นพ่อน่ะไหวตัวทันแล้วก็หนีไปก่อน
แล้วเอาลูกหกขวบไปฝากบ้านน้าที่อำเภอบรบือ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบไปเอาตัวเด็กส่งให้กับแม่ก่อน
ให้อยู่ในความปลอดภัยอยู่ในอ้อมกอดของแม่นี่ค่ะ
มาถึงมือแม่แล้วนะแม่ก็กอดลูกสาวอย่าเลยไม่เป็นอะไรนะลูกไม่เป็นอะไรนะ
แล้วก็ถามลูกลูกก็ร้องห่มร้องไห้เล่าให้แม่ฟัง
พ่อบังคับหนูอยู่แต่ในบ้านไม่ให้ไปโรงเรียนมาเกือบเดือนแล้ว
ตัวลูกสาวอยากไปเรียนนะอยากไปเจอเพื่อนแต่พอพ่อบังคับแบบนี้ก็กลัว
กลัวว่าพ่อจะทำร้ายส่วนแม่แม่บอกว่าฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ที่ฉันหนีผัวฉันไปเนี่ยผัวฉันทำร้ายมันตีฉันจนฉันเจ็บ
เวลาผวนเสพยามากินเหล้ามานะฉันโดนประจำเลย
เคยแจ้งความไว้แล้วดูแผลสิที่ตาเนี่ยยังช้ำๆม่วงแบบนี้อยู่นะคุณผู้ชม
คือเคยแจ้งความไว้ที่สพบรบือแล้วเมื่อ สิบห้า พฤศจิกา
แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือไม่มีความคืบหน้าแขนม่วงแบบนี้นี่คือต้องโดนทุบโดนตีหนักขนาดไหนเหรอ
แล้วก็ห่วงก็ห่วงห่วงลูกสาวหกขวบเนี่ยแหละจะเป็นอันตรายคราวนี้ก็เลยต้องแจ้งให้ฝ่ายปกครองเนี่ยมาช่วยค่ะ
จะไล่ออกจากบ้านก่อนนะคะก่อนจะมีเรื่องนะคะไล่ไล่ออกจากบ้านแล้วทีนี้ตามหาตามตามทีนี้ไปเจอ เจอเขาก็ตีเลยค่ะไม่ฟังอะไรเลยตีอย่าง
อันนี้ขาแขนข้างนี้ก็เหมือนเหมือนกัน หน้าอกนี่ มันจะเป็นแบบ เจ็บ

ทนอยู่เหมือนกันทนก็ เพราะสงสารลูก
เนี่ยก็สงสารลูกแต่ตัวเองก็โดนตีมาเยอะอะค่ะ
ลูกก็ยังกอดแม่อยู่ตลอดการสัมภาษณ์นะ
ทีนี้หลังจากที่ฝ่ายปกครองช่วยเอาตัวเด็กส่งคืนให้อยู่ในความดูแลของแม่แล้ว
แต่ว่าทางคดีนี่ต้องให้ตำรวจจัดการนะคะ
ปรีชาปรีชาที่หลบหนีไปน่ะเดี๋ยวต้องเอาตัวมาดำเนินคดี
ตามกฎหมายพรบความรุนแรงในครอบครัวต่อไปด้วยนะคะ
หลักฐานมันชัดอยู่แล้วจากไลฟ์นะคะครับ